ใช่
บอกพี่พี่ตีเป็นแฟนเพลงพี่ฝนเนี่ย
เป็นแฟนเพลงพี่ฝนนี่ฟังหลายเพลงมาก
ใจอ่อน ใจอ่อน
พร้อมใช้นะฮะราคาไม่แพงอ่า

คือโคมตะเกียงนะโคมตะเกียงแบบใส่ถ่าน
แบบใส่ ถ่าน อันเนี้ย ราคาถูกมากคุณ ฝน อุ้ยอย่างนี้ก็ตกใจ

อ้าวก็นี่มันมันเป็นโคมตะเกียง

อืม คุ้มไหมคุ้ม

อันนี้ถูกสุด ขอบคุณครับ ค่ะ ถูกกว่า

อุปกรณ์ให้แสงสว่างทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะพี่ฝน

ใช้บ่อยเพื่อแล้วมันมันง่ายด้วยไงมันสะดวกไม่ต้องมานั่งจุด

อันนี้จะเฉลยที่อันที่สามที่พี่ฝนไม่ได้เลือกค่ะ
นี่คือโคมตะเกียงแบบใส่ถ่านที่พี่ฝนไม่ได้เลือกค่ะ

งั้นเป๊กจะขยับไปที่เทียนค่ะ

ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะนะ
อันนี้นะน่าจะ ยี่สิบห้า

เอาสักแปดสิบห้าบาท ถูกกว่าถูกกว่า
กกว่าถูกกว่า

ไฟฉายราคาถูกที่สุดค่ะพี่ฝน

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะพี่ฝน

ข้อต่อไปถามว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มาสิจ๊ะมามา
ของอร่อยคู่ครัวที่ทุกคนต้องมี

ปองปองปอง ปลากระป๋องปองปอง
นี่คือปลาแมคเคอเรลนะฮะในซอสพริกศรีราชา

เหมาะในการพกพาและราคาถูกครับผม ค่ะ
ของน้าปลาในซอสพริกไทยดำ

แมคเคเรลเหมือนกัน ราคาถูกที่สุด

ของ ผมก็นี่ตามงกุฎทะเลเหมือนกันครับ ไม่รู้บอกไม่ได้
เป็นปลาแมคเคอเรลครับผมในน้ำปลาร้าปรุงรส เฮ้ย
น้ำปลาร้าปรุงรสนะคิดดูแซ่บด้วยถูกด้วย เออ เฮ้ ย

พี่ฝนคะปลากระป้องป้องป้องเนี่ยเป็นคำถามข้อที่สองของพี่ค่ะค่ะ
มูลค่า สี่พัน บาทถามเลยค่ะว่าปลากระป๋องทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะพี่ พับพับ เอาละค่ะขอบคุณทั้งสามท่านด้วยที่ทำอะไรคะ
อันแรกอันที่สองอันที่สามค่ะพี่ฝนสามรสที่แตกต่างกันน้ำหนักเท่ากันค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัม มัน

ไม่ใช่ เซนส์ในเรื่องอย่างนี้แหละว่ามันแบบว่าแวบแรกปิ๊ง ปิ๊ง นี่

ตอบเลยแวบแรกที่รู้สึกค่ะ

กระป๋องนี้นะ แมคคาเรลในซอสพริกไทยดำนะ ค่ะ
เอาล่ะงั้นเป๊กจะเฉลยอันที่พี่ฝนไม่ได้เลือกนะคะ
อันแรกนี่ค่ะป้าแมคเรลในซอสพริกศรีราชา
ปลากระป๋องมงกุฎทะเลที่พี่ฝนไม่ได้เลือก

พัดดาม เฮ้ยพี่ฝนถูกนะสิบหกบาท ถูกมากเลย สิบหกบาท

ปลาแมคเคอเรลในซอสพริกไทยดำที่พี่ฝนเลือกต้องถูกกว่า สิบหก บาท
เพราะเราตั้งกันที่สิบหกบาทและราคาอยู่ที่ ถูกกว่าถูกกว่าไหม สิบสี่ ลุ้นอันนี้ลุ้นอันนี้ เราต้องยันกันที่อันสุดท้ายนี่แหละนะอุ้ยน้ำปลาร้าไม่เคยกินเหมือนกันเนาะ เนาะเดี๋ยวต้องลองเปิดชิมดูนะฮะ ใช่ใช่

เพราะนี่คือปลากระป๋องที่พี่ฝนไม่ได้เลือกจากมงกุฎทะเลค่ะ

งกว่าแพงกว่าแพงกว่า ปลาแมคเคอเรลในซอสพริกไทยดำเป็นปลากระป๋องที่ราคาถูกที่สุด
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาท
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาเลยจ้า
แก้วชานอ้อยก็คือทำมาจากชานอ้อยมั้งน่าจะย่อยสลายได้ในธรรมชาติ
ลองกินดูเฮ้ยเรานี่ถนัดใช้ลิ้นเหมือนกันนะคะ อันที่สองค่ะเป็นแก้วน้ำพลาสติกค่ะ
พี่ฝนคะยี่สิบสองออนค่ะสิบใบค่ะอันนี้ไม่สามารถย่อยสลายได้นะคะพี่
ส่วนอันที่สามค่ะเป็นแก้วน้ำกระดาษพิมพ์ลายค่ะ

ย่อยสลายได้เพราะว่าเป็นแก้วกระเดิด
เขาจะพูดแบบเนี้ยแบบ มันสวัสดีก็ดีแก ใช่ ดีอะดีอะ

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะพี่ฝน
อันแรกเนี่ยไม่ใช่แก้วธรรมดา

เนี่ยเวลาเอาน้ำใส่เนี่ยผมกินน้ำโดยที่ไม่ต้องงอแขนเลย

อันนี้ งั้นเป๊กจะเฉลยอันที่พี่ไม่ได้เลือกค่ะ
จะเฉลยที่แก้วน้ำกระดาษพิมพ์ลายขนาดสิบหกออนซ์สิบใบที่พี่ฝนไม่ได้เลือก
ราคาตั้งต้นอยู่ที่
สิบเก้าบาท สี่สิบเก้า โอ้ แพ็คเนี้ยนะ

งั้นมาดูที่แก้วน้ำพลาสติกค่ะยี่สิบสองออนซ์สิบใบที่พี่ฝนไม่ได้เลือก
เช่นกันราคาอยู่ที่ สามสิบเก้า เฮ้ย
เดี๋ยวนะ พลาสติกถูกกว่ากระดาษ เออ
ชานอ้อยพี่ฝนหมายความว่าอันนี้ไม่แน่นะ

อันนี้คือแก้วน้ำที่ฝนเลือกนะคะ
แก้วชานอ้อยนะคะ ต้องถูกกว่า สามสิบเก้า บาท ค่ะ ถูกกว่า แน่นอน

ถูกป่ะ สามสิบห้า โอเค แก้วสัน

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

เก่งมากผ่านข้อสามมาแล้วค่ะ

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ

นี่บางทีแบบหาอะไรโชว์เพื่อเรียกลูกค้า

ก็มีศิลปินคนนู้นคนนี้มาโชว์มีโชว์นู่นนี่นั่น